คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ
ตอนนี้อยู่ในช่วงที่เด็กนักเรียนนักศึกษาทุกระดับชั้น

ต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอน

และคุณผู้ชมฮะไปดูการสอบของวิชาวิชาหนึ่ง
เขาบอกวิชานี้ต้องเรียนออนไลน์ด้วยเหรอ?

ดิฉันว่าเป็นวิชาเกี่ยวกับพวกปฏิบัติแน่เลย

ไปดูว่าเด็กเขาสอบอะไรกันนะครับ

ดูที่เขาโพสต์แล้วก็เขาเขียนข้อความไว้เอง

เมื่อมีสอบโดดเชือกออนไลน์ อืม

ใช่ต้องปรับตัวไงคุณ

จริงครูก็อยากให้มาโดดเชือกกันในห้องเรียน
กันในชั้นเรียนกันในสนามกีฬาของโรงเรียน

โดดกันออนไลน์เลยละกันนะฮะ

เขามีการแชร์กันแล้วคนในโลกโซเชียลก็แบบเออก็ขำดี
ใช่แล้วก่อนหน้านี้มันก็มีคลิปคุณครูพระด้วยไง
ที่เป็นคุณครูพละแล้วกำลังจะเช็คชื่อน้องมหนึ่งทับหนึ่ง
แล้วก็แบบโอ๊ยคือลีลาเหมือนดีเจรถบั
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีสัน
ที่คุณครูก็ต้องงัดกลยุทธ์มาให้เด็กสนใจในการเรียน